เขาทำอุโมงลอดใต้ถนนเสร็จสมบูรณ์อย่างเป็นทางการ
ชาวบ้านก็แห่ไปดูแล้วก็ไปถ่ายภาพ
คือต้องบอกว่าผนังของอุโมงนั้นสวยงาม
เขาทำเป็นลายหมี่ขิดผ้าหมี่ขิด

เพราะว่าถ้าเกิดมีรถผ่านแล้วมันจะมันจะลงไปไม่ได้
โลกโซเชียลกำลังโอ้เนี่ยแชร์ภาพเหล่านี้ครับ

ไปถ่ายภาพในอุโมงลอดใต้แยกอุดรหนองคาย

เขายังไม่ได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการเพราะว่า
มันสวยงามให้คนไปถ่ายรูปก่อน
ความยาวตรงนี้สักเก้าร้อยเก้าสิบเมตร
ผนังของอุโมงทำเป็นลวดลายผ้าหมี่ขิด

แหวนรอบเมืองสร้างเป็นทางสามระดับมีถนนอุโมงแล้วก็สะพาน
ก็สามชั้นเลยสร้างพร้อมกันเป็นแห่งแรกในภาคอีสาน
แล้วก็จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสี่
พฤศจิกายนชาวบ้านก็เนี่ยมันสวย
ก็เลยแห่ไปถ่ายภาพเก็บเอาไว้นะครับ

นำเอกลักษณ์ของการทำลวดลายหมอนขิด

มันเจ๋งนะหมอนขิดคือหมอนสี่เหลี่ยมนะ
คือลายมันสวยอยู่แล้วมันก็สีสันแตกต่างกันไป
ว่าเออทำยังไงดีนะเป็นการเพิ่มแบบมูลค่าของมัน
ส่งขายโอ้โหรายได้เข้ามามากกว่าเดิมอีก
นะครับนางสาวชุติการชัยงามประธานกลุ่มบอกว่า
นำผ้าลายขิดไปเย็บร่มเป็นลายขิดมาสองปีแล้วแรก
แรกเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยสนใจ หลังๆเออค่อยๆคนรู้จักก็นิยมมากขึ้น ค่ะ
ตอนนี้ทำไม่ทันแล้วนะฮะก็แต่ละอันใช้เวลาการเย็บประมาณยี่สิบนาที
ขายก็ สองร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบ บาท สร้างรายได้ให้กับทางกลุ่ม สองถึงสาม แสนบาทต่อเดือน

เออคิดได้แบบนี้ก็เอาเงินไปคนก็แห่ไปซื้อกันยะโสธร
ใครสนใจก็อุดหนุนกันได้ที่ยะโสธร
อันละสองร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบบาท
แล้วคิดดูถ้าเกิดคุณสองคนถือในกรุงเทพมันจะเด่นมาก
จริงอยากเดี๋ยวก่อนนะเราไม่มีคอนแท็กเนอะ
เดี๋ยวบอกหลังไมค์แล้วกันติดต่อไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนร่มขิดบ้านศรีฐานแล้วกัน